ดราม่าเกิดขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้คุณตูนเขาไม่สบายนะ
เป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหม
แล้วก็รักษาตัวพออาการดีขึ้นคุณหมอก็ให้ไปพักฟื้นที่บ้าน
แต่ว่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณตูนกับคุณก้อยเขาก็ไปปล่อยสัตว์ลงในแม่น้ำ
เป็นงานสะดอกเคราะห์ก็มีปลามีเต่ามีกบอะไรแบบนี้ลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่มีดราม่าเกิดขึ้นเพราะมีหนึ่งคนไปคอมเมนต์ว่า
คุณเอากบไปปล่อยในแม่น้ำมันจะบาปไม่กลัวมันตายเหรอ
เพราะกบเนี่ยมันควรอยู่ริมตลิ่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คุณตูนต้องลบภาพทิ้งเลยนะนะเพราะไม่อยากให้มันเกิดดราม่า
คือคนที่โพสต์เนี่ยคุณก้อยนี่ภาพนี้คุณผู้ชมดูภาพนี้
ขณะที่ทั้งคู่คุณก้อยคุณตูนเอาปลาเอาสัตว์น้ำหลายตัวหลายอย่าง
ใส่กระมังแล้วก็ไปปล่อยเอาไว้ในริมแม่น้ำเจ้าพญา
คุณก้อยเขาก็เขียนข้อความว่าเริ่มต้นปีใหม่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
แต่มีชาวเน็ตเขาเห็นว่าเอ๊ะในกระมังที่ทั้งคนทั้งสองคนใส่เอาสัตว์ไปปล่อยเนี่ย
หวังจะทำทานปล่อยสัตว์ลงน้ำมันมีกบกับเต่าอยู่ด้วย
แต่การปล่อยสัตว์เนี่ยหวังจะได้บุญเนี่ยคุณควรศึกษาก่อนเขาพิมพ์มาค่อนข้างจะยาว
เขาบอกว่าสวัสดีปีใหม่พี่ก้อยพี่ตูนค่ะ
กระมังขวาคือกบหรือเต่าหรือเปล่าคะ
ถ้าใช่ปล่อยในน้ำลึกไม่ได้นะคะ
น้องตายหมดค่ะกบต้องปล่อยที่เนินดิน
เต่าต้องปล่อยที่ที่มันมีตลิ่งให้น้องขึ้นไปเกาะเอาไว้ได้ อืม
เพื่อรับแดดถ้าปล่อยที่เจ้าพญาน้ำลึกตายหมดค่ะ
อะไรแบบนี้เขาบอกตายหมดแน่
คือถ้าเกิดว่าจะหวังทำทานอาจจะได้บาปแทนหรือเปล่า
อันนี้เขาก็เม้นยาวเหยียดนะฮะเนี่ยมันมีใช่ไหมเนี่ย
มันมีต้องสี่ห้ากระมังทีเดียวนะฮะโอ้โห
สุดท้ายนะก็กลายเป็นดราม่าคนก็พิมพ์เยอะพิมพ์เยอะ
ชาวเน็ตบางคนเขาก็แคปเอาไว้ทันอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก็คงต้องรอดูบางทีอาจจะไม่ทราบนะ
แล้วก็ได้มาหลายกระมังก็เลยปล่อยไปหมดพร้อมกันอะไรแบบนี้นะครับ

ผมถามเรื่องจริงเรื่องนี้คุณรู้ไหมผมไม่รู้นะ

ผมก็ไม่รู้ว่ากบต้องปล่อยแบบไหนยังไง
แต่มันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็ช่วยกันศึกษาช่วยกันเรียนรู้ไป

แล้วก็คงจะขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ